ที่จังหวัดปฐุมธานีเกิดเหตุอุกอาจขึ้นนะคะ
เมื่อวงจรปิดที่บริเวณในซอยในหมู่บ้านแห่งหนึ่งเนี่ยได้

ในขณะที่กลุ่มวัยรุ่นมีการเกาะกลุ่มยืนพูดคุยกันอยู่
แต่แล้วจู่ปรากฏว่ามีคู่อาริค่ะ
เป็นคนร้ายสองคนสวมหมวกกันน็อกเต็มใบ
บุกเข้ามายิงหนึ่งในนั้นจนกระทั่งเจ็บสาหัส

โย
โอ้โห อุกอาจมาก
คือเหมือนวัยรุ่นสักสิบคนได้
ยืนเกาะกลุ่มคุยกันอยู่ที่บริเวณหน้าบ้านแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม

คุณผู้ชมจะสังเกตเห็นมีวัยรุ่นชายสองคน
ก่อนจะมีการเหนียวไกลปืนหนึ่งนัดปั้ง
โดนหัวคนเจ็บเนี่ยค่ะดีโอ้โหเสื้อแดงล้มลงกับพื้นแบบนี้
ต่อหน้าต่อตากลุ่มเพื่อนที่ยืนอยู่
ท่ามกลางเสียงตกใจร้องไห้แล้วก็หลายคนก็แบบพยายามที่จะตามหารถพยาบาล
เรียกขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านในบริเวณจุดเกิดเหตุ
นี่เป็นภาพที่กล้องวงจรปิดในหมู่บ้านบันทึกภาพเอาไว้ได้
ก็มีภาพทั้งชายทั้งหญิงกลุ่มวัยรุ่นเกาะกลุ่มกันอยู่แบบนี้แหละค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณสักตีหนึ่งครึ่งที่ผ่านมา
ภายในหมู่บ้านอยู่เจริญสองนะคะถนนสวัยประชาราช
ตำบลลาดสวายอำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานี
เป็นพื้นที่ของสภ.คูคศ
ทีนี้ภายหลังจากตำรวจได้รับแจ้งก็มีการเดินทางลงมาตรวจสอบเลยค่ะ
มีคนเจ็บที่ถูกยิงเจ็บสาหัสหนึ่งคน
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลต่อไป
ทีนี้ในที่เกิดเหตุค่ะก็มีกลุ่มวัยรุ่นหลายคนเลย
ก็พยายามที่จะแบบโอ้โหทั้งเล่าเหตุการณ์
ทั้งให้การกับตำรวจด้วยท่าทางที่ตกใจนะคะ
ส่วนคนเจ็บเนี่ยเห็นบอกว่าอายุยังเล็กเท่านั้นเลยนะ
อายุเป็นเยาวชนเพียงแค่สิบหกปีเท่านั้น
นอนบาดเจ็บแบบดิ้นทุรนทุราย
เพราะว่าเขาถูกยิงเข้าที่บริเวณกกหูซ้าย

เจ้าหน้าที่ก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลแบบนี้
นามสมมุติเขาเป็นเพื่อนคนเจ็บนะคะ
เขาเล่าว่ากลุ่มของตนเองเนี่ย
มีการนัดรวมตัวกันในหมู่บ้านตั้งแต่ช่วงเย็นแล้ว
แล้วก็ได้สังเกตเห็นรถจักรยานยนต์คนร้ายเนี่ย
เหมือนกับวนมาดูลาดเหลารอบนึงแล้วนะในช่วงเย็น
ก่อนที่จะกลับมาอีกทีช่วงกลางดึกในตอนเกิดเหตุ
ลักษณะรูปพรรณสันฐานรู้แค่ว่าเป็นชายแหละ
สวมหมวกกันน็อกเต็มใบสองคนน่ะนะคะ
แล้วก็มาจอดอยู่ที่มืดคล้ายกับเป็นการที่จะซุ่มก่อเหตุ

จนกระทั่งทำให้เพื่อนของเขาเนี่ยบาดเจ็บแบบนี้
ทีนี้ภายหลังจากเกิดเหตุทั้งหมดก็มีการโทรแจ้งตำรวจนะคะ
ลองฟังเสียงนายบุมเล่าเหตุการณ์หน่อยค่ะ ก็ปกติครับมานั่งเล่นกัน อืมแล้วคนคนร้ายมาอีกคนเห็นไหม สองคนครับ
ใส่หมวกสีอะไร กี่คนใส่หมวก เข้ามาถึงทำไง สีดำ มาถึงเลี้ยวมัน รอบเย็นแล้วพี่ พอทีนี้แบบรอบดึกมันรู้ว่าเหมือนผมมันรวมตัว มันก็มา อืม มันยิงเข้าจากตรงไหนที่ยิง ยิง
เพื่อนเรายืนอยู่ เราก็เลยโดน ใช่ ยืนกันเป็นกลุ่ม
โอ้โหแล้วคือกลุ่มเด็กที่โดนยิงก็เป็นเยาวชน

ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่อุกอ่านแล้วก็สะเทือนขวัญมาก
ทำอย่างกับบ้านเมืองไม่มีขื่อมีแปรไม่มีกฎหมายเลยนะคะ
ก็จะมีการบันทึกภาพที่เกิดเหตุไว้เป็นหลักฐาน
ก่อนจะมีการนำตัวกลุ่มวัยรุ่นทั้งหมดเนี่ยไปสอบสวนเพิ่มเติม
พร้อมกับให้ชุดสืบสวนเนี่ยไล่ติดตามกล้องวงจรปิดใกล้จุดเกิดเหตุ
แล้วก็ตามเส้นทางต่างๆเพื่อตามล่าตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ ครับ